คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกรณีที่พี่นวัดนะคะก็พิธีกรชื่อดังออกมาประกาศว่าติดโควิดแล้วก็แจงไทม์ไลน์ละเอียดยิปตอนนี้นะคะก็มีดาราหลายท่านเริ่มทยอยกักตัวนะคะแล้วก็ตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะมาที่คนนี้เลยนะคะว่าที่คุณแม่ลูกสองคุณชมพูก่อนบ่ายคือเอ็นดูเธอมากนะคะเพราะว่าครั้งนี้เธอบอกว่า

ต้องกักตัวเช่นเดียวกันนะคะพี่ตั๊กสิริพรค่ะแต่อยู่บ้านเฉยๆได้ยังไงนะคะหาวิธีทำให้ร่างกายแข็งแรงดีกว่าค่ะ
ว่าแล้วนะคะก็งัดสารพัดสมุนไพรไทยของดีใกล้ตัวทั้งนั้นคุณผู้ชม
ขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดกระชายมาต้มแล้วก็สูดกลิ่นให้จมูกโล่งแบบนี้ละจ้ะคุณผู้ชม
แต่จมูกโล่งแล้วนะคะก็ยังไม่พอค่ะมันต้องมีสามีอยู่เป็นเพื่อนกักตัวด้วยค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่พี่นุ้ยเชิญยิ้มสร้างสีสันให้กับศรีภรรยาระหว่างกักตัวนั่นเอง

พอเราสูดเข้าไปนี่มันโอ๊ยมันโล่งดีจังเลย
เราอยู่ในนั้นก็เอาเท่าที่เราไหวนะอย่าไปฝืนไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมแล้วหน้าทิ่มไปในหม้อนะอะมาเปิดมา โอ้ยหน้าแดง เอาตาย แล้ว เออนะคะเซ็นเซอร์ แทบไม่ทันจริงๆนะคะเห็นแบบนี้ก็โล่งอกนิดนึงนะคะ เดชะบุญที่เซ็นเซอร์ เออ
เพราะว่าอย่างน้อยก็มีสามีพี่นุ้ยเนี่ยค่ะอยู่เป็นกำลังใจพี่ตั๊กนะคะ
ช่วงนี้อย่างที่พี่ฮายบอกนั่นแหละค่ะอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นะคะ
แต่ว่าก็ต้องระวังตั้งกาดให้สูงสุดเลยล่ะค่ะ